เหงาเท่าโลกต้องยกให้โหนธนากร

ไลฟ์สดแล้วปรากฏว่าคนดูล้นหลามติ๊กต่องถล่มทลายขึ้นอันดับหนึ่งไปเลย

เพราะว่าเมื่อวานตรงกับวันครบรอบ ยี่สิบแปด ปี
หนุ่มโหนจำให้ดี ยี่สิบแปด ปี
แฟนคลับมาร่วมปาร์ตี้คึกคักยกเค้กมา birthday ค่ะ

คุณแม่มาอวยพรนะคะบอกว่าให้ดูแลสุขภาพงานเยอะกว่านี้

ริงค่ะ มีงานเยอะดีแล้วจะได้มีเงินเนาะ
แต่ว่าให้ดูแลสุขภาพนิดนึง ไลฟ์อะก็อย่าดึกมากนะ

พี่ผมโสดผมเหงา
อยากลองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ

เพิ่งซื้อที่ดินให้พ่อแม่
น้องโหนยังฝากขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

เนี่ยเขาติดตามผ่านเราเนี่ยมาเกือบสิบปีแล้วนะ
นะคะเอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงหนุ่มโหนกันหน่อยค่ะ

ดูเหงาเหงาไหมคะ เหงา

ส่วนอีกของขวัญหนึ่งชิ้นใหญ่ก็คือ
เราซื้อที่ปลูกบ้านที่ต่างจังหวัด
ให้กับครอบครัวขอบคุณทางไทยรัฐทีวี
นะครับแฟนคลับไทยรัฐทุกคนก็น่ารักมาก
กับโหนมาตลอดพี่แจ๊คก็เห็นโหนตั้งแต่

สิบแปด ใช่ค่ะ ดิฉันก็เห็นน้องตั้งแต่ สิบแปด จน ยี่สิบแปด แล้วค่ะ

นจะมาเป็นแจ๊กกะลีนเหมือนกันไม่ได้
เอออันนี้จริงเธอสุดยอดผ่านมาทุกยุคจริง
ปีที่แล้วคิดดูย้อนกลับไปว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่
ดาราเมื่อสักครู่ตั้งแต่ข่าวแรกจนถึงข่าวนี้
อาตีจีรศักดิ์ฉันได้สัมภาษณ์อะแปดสิบ
ยันแบบแปดอะ อุ๊ยจริง
แปดโอ้ฉันยังอยู่นะหน้ายังได้อยู่นะ
ตัวจริงวงการบันเทิงจริงๆแจ๊กกะลีน ได้อยู่แม่เออ